เนื่องจากพรรคประชาธิปัตย์ตบัดสัตย์ต่อประชาชน
เรียนพี่น้องประชาชนไทยและสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์
ผมรู้สึกเสียใจที่ต้องกลับมาพรรคประชาธิปัตย์อีกครั้ง
หลังจากที่วันก่อนได้มาขอให้พรรครักษาคำมั่นสัญญาต่อประชาชน
กรณีจะไม่สนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี

บัดนี้พรรคประชาธิปัตย์ได้ตบัดสัตย์ต่อประชาชนโดยสมบูรณ์แล้ว
ผมจึงต้องรักษาคำพูดด้วยการนำโล่
รางวัลชนะเลิศประกวดคำขวัญ ห้าสิบ ปีพรรคประชาธิปัตย์
เมื่อ พ ศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ที่ว่า
ปีประชาธิปัตย์พัฒนาประชาธิปไตย รับใช้ประชาชน มาคืนพร้อมเงินรางวัล ห้าพัน บาท
พรรคประชาธิปัตย์ ไม่ได้ยืนหยัดตามอุดมการณ์
ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ที่บอกว่า
พรรคจะดำเนินการเมืองด้วยความซื่อสัตย์สุจริตต่อประชาชน
โดยอาศัยหลักกฎหมายและเหตุผลเพื่อความศักดิ์สิทธิ์แห่งรัฐธรรมนูญ
เพื่อเป็นเยี่ยงอย่างแก่อนุชนรุ่นหลัง
แต่มาในฐานะพลเมืองที่ต้องมีส่วนร่วมทางการเมือง
มีสิทธิ์ท้วงติงให้พรรคการเมืองมีจิตสำนึก รับผิดชอบต่อประชาชน
ลักษณะการของสังคมไทยในวันประชาชนทั่วประเทศต่างมีความหวังกับนักการเมืองนะครับ
แม้ว่าตัวเองจะชื่นชมชื่นชอบพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง
แต่ประชาชนก็อยากได้นักการเมืองที่ดีจากทุกพรรค
คำขวัญเนี่ยเป็นคำขวัญที่ผมบอกว่าถ้าเกิดก่อนที่ก่อนที่จะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์นะครับ
ถ้าเกิดไปสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ ผมจะมอบคำขวัญใหม่ให้นะครับ
นั่นก็คือ เจ็ดสิบสาม ปีประชาธิปัตย์กัดกร่อนประชาธิปไตยทรยศประชาชน
ที่จะตบัดสัตย์เพื่อชาติ คือการรักษาพัน

ของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ

คุณจุรินทร์วิชญ์ลักษณวิศิษฏ์

ไม่ได้แสดงความรับผิดชอบอะไรเลย
ผมขอขอบคุณคุณูปการหลายอย่างที่พรรคประชาธิปัตย์ กระทำในอดีตและขอไว้อาลัยต่ออัตวินิอัตวินิบาตกรรมที่พรรคประชาธิปัตย์กระทำแก่ตนเองในครั้งนี้
ผมขอรักษาคำพูดมอบคำขวัญ เจ็ดสิบห้า ปีประชาธิปัตย์กัดกร่อนประชาธิปไตยทรยศประชาชนแก่ท่านตามที่เคยประกาศไว้
พี่น้องประชาชนที่รัก ผมมิอาจนิ่งเฉยต่อการกระทำของพรรคประชาธิปัตย์ในครั้งนี้ได้
เพราะการตัดสินใจของพรรคนั้นจะส่งผลต่อทุกสุขของพี่น้องประชาชน และจริยธรรมทางการเมืองของประเทศ
ในเมื่อเราไม่สามารถเชื่อคนได้ ผมจึงขออนุญาตวางโล่พร้อมเงินรางวัลคืนแก่พรรค
ณเบื้องหน้าพระแม่ธรณี ขอพระแม่ธรณีได้โปรดรับรู้และเป็นสักขีพยาน
สัจจังเว อมตาวาจา มลา จันมณี เจ็ด มิถุนายน สอง